คุณผู้ชมยังอยู่ที่จังหวัดตากนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอาสากว่าสิบคนนะฮะ
อาสาสมัครกู้ภัยนี่แหละครับมากันเยอะเลยเพื่อมาช่วยเจ้าตัวตัวนี้
อ้าวเนี่ยครับโอ้โหมาที่โรงเรียนบ้านวังตะเคียนถามว่ามามาทำไมตรงนี้ล่ะ
โรงเรียนดึกดื่นมาทำไมคะ นั่นน่ะสิเรื่องของเรื่องครับ
มาช่วย นี่คือสุนัขตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวแม่นะตัวนี้เป็นตัวแม่นะ
แต่เรื่องของเรื่องไอ้ตัวแม่นี่แหละ ให้มาช่วยตัวลูกหน่อย ตัวลูกมันติด ยังไง
ติดอยู่ไหน นี่นี่ นี่คนติดนะแต่ตัวลูกมันอยู่ข้างใน
นี่กำลังมุดเพื่อช่วยตัวลูกครับ กู้ภัยครับมากันเป็นสิบคนเลยครับ
โอ้โหเนี่ยฮะอยู่แถวนี้วัดวังตะเคียนหมู่ที่สี่ตะบน
ท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนี่แหละครับ นี่ไงเรื่องของเรื่องตรงนี้เนี่ย
มันมีเหมือนเป็นท่อระบายน้ำแล้วเป็นหลุมขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ
คุณผู้ชมครับ ความกว้างของปากท่อตรงหลุมตรงนี้นะ
ประมาณสักหนึ่งฟุตยาวหกเมตรยาวอยู่นะครับ
กู้ภัยฮะต้องยังไงอะ เอาไม้ จิ้มจิ้มจิ้มจิ้ม ยังไงคะ
สอดไปเข้าไปเนี่ยฮะแล้วก็วุดวัดความยาวไง
มันยังไงนะมันยาวขนาดนี้แล้วถ้าเอาคนลงไปโอ้โห
ไม่ไหวอะเพราะมันต้องขยายหลุมให้กว้างไง
ถามว่าอะไรอยู่ข้างในอะ นี่ไงได้ยินเสียงไหม อะไรคะ
ลูกสุนัขครับ ลูกสุนัขมันติดอยู่ในท่อตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ถามว่ามันเข้าไปได้ยังไงมันตกใจ
มันตกใจเพราะว่ามันมีเสียงเพลงอะไรอย่างนี้ไง
ทีมกู้ภัยปฏิบัติหน้าที่นะครับสุดท้ายเนี่ยฮะต้องดึงดึงดึงบ้านท้าย
ท่าคุณพี่เขาดิ เออดึงบ้านท้ายกู้ภัยคนหนึ่งเอาไว้
เนี่ยแล้วมุดไปเพื่อจะดึงเอาสุนัขตัวนี้ออกมา
สุนัขมันก็กลัวนะมันก็ไม่กล้าออกมาง่ายหรอก
ยิ่งเห็นคนเยอะ แม่ก็เป็นห่วงอะเนาะ อันนี้ตัวแม่นี่ตัวแม่ เออแม่ก็ยังเป็นห่วงอยู่เอ๊ะเมื่อไหร่จะออกมานะ
แม่ก็ยังเป็นห่วงอยู่เฮ้ยเมื่อไหร่จะออกมานะออกมาเถอะลูกเอ้ย
ดิครับเอากินน้ำกินท่าก่อนนะ ใจอะเนาะมันก็เลยหนีเข้าไปลึกเลยอะ ด้วยความที่มันตัวดำคนแถวนั้นเขาก็เลยเรียกมันว่า ไอ้ดำไอ้ดำอย่างนี้ ไปถามชาวบ้านในพื้นที่คุณลดารันปาอ้ายเล่าว่าสาเหตุที่ลูกสุนัขตัวนี้มันตก ไอ้ดำ

น้องมันตกใจเสียงเพลงจากงานทอดกระถิ่นแถวนั้นนั่นแหละ

เด็กชายอนุภาพผาดาปอน
ผู้ที่มาเกาะติดสถานการณ์ในการช่วยเหลือลูกสุนัขตัวนี้

น้องอนุภาพบอก ผมขออาสาเลี้ยงเจ้าดำเองครับ เอากลับบ้านเลย นี่นี่ เอาไอ้ ดำกลับบ้านไปแล้ว เออไอ้แต่มันน่ารักนะ น้องยังไง โอ้ย โอ้ย อุ้มกลับบ้านไปเลย ลูก โอ้ขอบคุณมากเลยลูก น่ารักเนี่ยแล้วน้องเขาดูรักไอ้ดำคุณดูดิเห็นไหมยิ้มมีความสุข ดำมีเจ้าของเออ เนอะสรุป ได้หมา กลับบ้านคือเรื่องเรื่องน้อง

การตามเจ้าสุนัขตัวนี้ออกมา

โหแล้วน้องก็ดูแบบมีความสุขอะตอนอุ้มเจ้าดำกลับบ้านอะ
ขอให้โชคดีแล้วกันดำเอ้ย